ประชาชนจังหวัดนนทบุรี
ก็จะสามารถเดินทางเข้าออกกรุงเทพ
ได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นครับ

สายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อ

แล้วก็จะเปิดให้บริการเชิงพาณิช
เต็มระบบในกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับ

และมีโครงการอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง

โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง

มีระยะทางประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร
เป็นสถานีรถไฟฟ้ายกระดับ
ทั้งหมดรวม สิบหก สถานี
เริ่มต้นที่สถานีคลองบางไผ่

เชื่อมต่ออาคารจอดรถ หนึ่งพันเก้าร้อย คัน

จะวิ่งต่อไปที่สถานีตลาดบางใหญ่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรัฐนาธิเบส

สถานีบางรักน้อยท่าอิด

สถานีสะพานพระนั่งเก้า

สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี

สถานีกระทรวงสาธารณสุข

และสิ้นสุดที่สถานีเตาปูน

ส่วนต่อขยายช่วงบางซื่อท่าพระ

ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีบางซื่อ
ของโครงการรถไฟฟ้าสายเฉลิมรัชมงคล

ช่วงเตาปูนถึงราชบุรณะ

เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดง
ช่วงบางซื่อตลิ่งชันที่มีกำหนดเปิดให้
ราชการนนทบุรีจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นกัน

จะคิดอัตราเริ่มต้นในราคา สิบห้า บาท

รวมตลอดสายไม่เกินสี่สิบบาท

เป็นการทดสอบเดินรถเต็มระบบ

ทดลองใช้บริการในช่วงเดือนมิถุนายน

ก่อนที่จะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย

ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม

ได้มากกว่า ห้าหมื่น คนต่อชั่วโมง
หรือมากกว่า สี่แสน คนต่อวัน

จะมีจำนวนผู้โดยสารประมาณ สองแสน คน